ท่านผู้ชมครับมีวัยรุ่นไล่ตีกันไล่ปลาระเบิดปิงปองใส่กันสุดท้ายคนที่บาดเจ็บคนที่ถูกลุกหลงเป็นชาวบ้านอีกแล้ว

คราวนี้เป็นคุณยายวัยหกสิบสี่ปีนะฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

อ้าวนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านเรียกคุณป้าสวรรค์ผมก็เรียกตามชาวบ้านกันแล้วกัน
อ่าจะมาซื้อของที่ร้านเนี่ยฮะข้ามถนนไป
เนี่ยตรงนั้นอะข้ามไปแล้ว แล้วเสียงปั้งขึ้นเลย
เห็นไหมระเบิดนะฮะเป็นระเบิดปิงปองวัยรุ่นมันไล่ทำร้ายกัน
ค่ะ คุณป้าสวรรค์ เห็นป้าแกบอกเจอพวกนรกซะแล้ว เออ
นี่ฮะทีนี้ก็ต้องช่วยกันพาเดินกลับมานะฮะอืม
มานั่งปฐมพยาบาลกันอยู่นะครับทีแรกชาวบ้านยังงงว่าเอ๊ะ
เสียงอะไรเกิดอะไรขึ้นคุณป้าสวรรค์เนี่ยโดนระเบิดปิงปองของกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ระเบิดเข้าใบหน้านะฮะแกก็รีบเดินกลับมาเลยเห็นไหมฮะ
ดูจังหวะนี้เนี่ย เลือดโชกมาเลย ทางเจ้าของร้านกับที่ร้านก็ช่วยเหลือก่อนแล้วก็
โทรหารถพยาบาล แจ้งทางกู้ภัยให้มาช่วย ดูกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้จะเห็นกลุ่มจักรยานยนต์สามสี่คัน
ขี่ผ่านกล้องไปบนถนนนี่คาดว่าเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงที่ขี่ย้อนสอนกลับมาด้วยนะฮะแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะ แต่เวลาในกล้องวงจรปิดมันจะไม่ตรงนะครับ
นี่นะฮะคนเจ็บนะครับก็คือคุณป้าสวรรค์นะครับอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
ถูกสะเก็ดระเบิดเนี่ย กระเด็นเข้าคิ้วขวานะฮะ เย็บไปสามเข็มนะครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว แต่มันใช่เรื่องไหมที่เราต้องมาโดนอย่างนี้
นั่นน่ะสิ อืม เกิดเข้าตาทำยังไงเนี่ย
คือมันอยู่ตรงใกล้ใกล้กับตาเลยแหละตรงนั้นน่ะ อืม ดูสิเห็นไหม
โดนเข้าคิ้วนะครับ คุณป้าบอกว่าเมื่อวานนี้พอซื้อของเสร็จก็ข้ามถนนจะกลับบ้าน
ได้ยินเสียงระเบิดดังตู้มอยู่ฝั่งขวามือของตัวเองก็หันไปมอง
ตอนนั้นรู้สึกเจ็บแปลบที่คิ้วพอเอามือลูบดูเนี่ยโอ้โหเลือดไหลโชคออกมาเลย
รีบเดินย้อนกลับมาขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าของร้าน
ซึ่งชาวบ้านบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่รถไล่กันปลาระเบิดปิงปองใส่กันบนถนน
นี่ฮะ ทางลูกชายของคุณป้าตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ตอนนั้นแม่ยังรู้สึกตัวอยู่ไหมคะ รู้สึกจะว่ามีแนวมาถือกแล้วก็เอามือจับแบบนี้
แล้วมันก็ไหลลงศอกเลย เอาเลือดอีหยังคือสิมา อีหยังมาถือกนี่มันลูกปืนก็คิดในใจแต่ก็บ่ได้เว้าจ้ะ
ก็เลยว่าซอยแน่แม่แอดจักมันนี่ยังถือกวางสิแล้วก็เลยขามทางไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยเอิ้นรถกู้ชีพไปเลยจ้ะ
ในความรู้สึกอะ อยากเอาเรื่องหรืออยากอะไรกับคนที่ทำแบบนี้ไหม?
ก็อยากเอาอยู่ มันมาเฮ็ดอีหยังเราเราบ่รู้เรื่อง
นี่คุณป้าก็เลยบอกอยากให้ตำรวจเนี่ยจับให้ได้เหลือเกินนะฮะนี่เกิดเป็นอะไรหนักหนากว่านี้จะทำยังไง
หรือเกิดวันอื่นไปทำแบบนี้อีกคนอื่นโดนหนักเข้ามานี่ก็ยุ่งอีกนะฮะ นี่โชคดีไม่โดนตาไม่พิการตาบอดนะครับ สภ.อืม ค่ะ เมืองขอนแก่นก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุทั้งหมดแล้วก็ตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มที่ก่อเหตุจะหลบหนีนะครับได้เบาะแสว่าเป็นเด็กวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ นี่นะฮะแล้ววันนี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุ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
จรปิดนี่ฮะจนรู้ว่ากลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ปลาระเบิดปิงปองใส่กัน
เป็นเด็กเยาวชนเด็กบ้านขามเรียน
ตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
วันนี้ก็เรียกตัวมาสอบปากคำที่สพบ้านไผ่นะครับ

จากการสอบปากคำเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนที่จะมีการปาระเบิดปิงปองใส่กันเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้วัยรุ่นบ้านขามเรียนเนี่ย แล้วก็บ้านเมืองเพีย
เคยรวมกลุ่มขี่จักรยานยนต์แข่งกันบนถนน
ฝ่ายบ้านเมืองเพียเนี่ยแพ้ ก็เลยเก็บสะสมความแค้นมาเรื่อย
นี่ฮะจนเมื่ออาทิตย์ก่อนวัยรุ่นแก๊งบ้านเมืองเพีย
ไปปลาประทัดยักษ์ที่ทางเข้าบ้านขามเรียน
แล้วก็ดักตีวัยรุ่นบ้านขามเรียนด้วย
ฝ่ายบ้านขามเรียนก็เลยทักเฟซบุ๊กไปถามว่าเออทำไมมาทำแบบนี้
วัยรุ่นบ้านเมืองเพียบอกไม่ได้ทำ ค่ะ
แล้วก็มีการท้าทายตอบโต้กันนะนัดให้ออกมาเคลียร์กันที่ริมถนนสายบ้านไผ่
หน้าโรงเรียนบ้านเมืองเพียถึงเวลานัดหมาย
วัยรุ่นบ้านขามเรียนก็ออกมาตามที่นัด
แต่มาถึงไม่เจอใครนะครับก็เลยพากันขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
แต่ก่อนจะกลับเนี่ยทั้งหมดบอกก็เลยทิ้งทวนเอาไว้หน่อย
ปลาประทัดยักษ์สามลูกมีแชมป์อายุสิบสี่เด็กชายนะ
แล้วก็แบงค์ก็อายุสิบสี่เป็นคนปลาประทัดยักษ์
แล้วแบงค์เนี่ยปลาก่อนสองลูกนะฮะส่วนแชมป์เนี่ยปลาอีกลูกหนึ่งลูกที่สาม
ทั้งหมดสารภาพว่าซื้อประทัดยักษ์มาเล่นตั้งแต่ช่วงออกพรรษา
พอจะมาเคลียร์กับคู่อริเมื่อคืนก็เลยพกติดตัวมาด้วย
ตั้งใจว่าจะเอามาข่มขู่คู่อริ
พอไปถึงไม่เจอก็เลยปลาใส่ถนนสามลูกให้เกิดเสียงดัง
เป็นการข่มขู่คู่อริบ้านเมืองเพีย
ไม่รู้เลยว่าสะเก็ดของประทัดยักษ์เนี่ยมันจะไปโดนป้าสวรรค์ จนแกบาดเจ็บ
คือมันปลาไปมันไม่มีวันรู้หรอกว่ามันจะไปโดนใครแต่มันไม่ควรปลาไหม
วัยรุ่นพวกนี้บอกผมไม่ได้ใช้ระเบิดปิงปองไม่ได้ใช้ระเบิดอะไร
ผมใช้ประทัดยักษ์ ทั้งหมดบอกต้องการขอโทษคุณป้ากับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วนี่ฮะตำรวจก็เชิญคุณป้ามานะฮะคนเจ็บ
เยาวชนทั้งหมดก็ไหว้ขอโทษคุณป้าต่อหน้าผู้ปกครองของตัวเอง
แต่ทางคดีอาญาก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อนะครับ
เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพ
นี่ช่วงที่ไหว้ขอโทษคุณป้า
เอาจริงนะหวิดตาบอดเลยนะ

ไม่แล้วตอนมาบอกไม่เจอคู่อริด้วยนะ

ก็จะได้รู้ไงว่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย